คุณผู้ชมคะเรื่องของวัยรุ่นเลือด ร้อนมีข่าวกันอยู่บ่อยๆนะคะครับครับ
สาเหตุมาจากการมองหน้ากันอีกแล้วค่ะ
เป็นเรื่องเดิมคุณผู้ชมคงเดาไม่ยากใช่ไหมค
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็ถึงขั้นไล่ฟันกันนะคะ
แล้วฝ่ายที่โดนไล่ฟันยังอายุน้อยอายุสิบสี่
จนเขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะฝั่งผู้ก่อเหตุอย่างที่เห็น
ฝ่ายที่เป็นคนเจ็บก็วิ่งหนีเห็นไหมเขามีมีดจะไล่ฟันเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรี
อันนี้คือสะพานวัดมะวงเห็นภาพชัดนะคะ
วัยรุ่นสองกลุ่มขี่รถจักรยานยนต์กันมา
กลุ่มผู้ก่อเหตุซ้อนสามกลุ่มคนเจ็บมากันสองคน
นี่นี่เอามีดไล่ฟันเห็นในมือคนที่อยู่ท้ายรถของกลุ่มผู้ก่อเหตุไหม
เขารถล้มเลยนะ วิ่งตามมาแบบนี้นะคะ
เขาก็วิ่งหนีกันไปค่ะ
คือสุดท้ายเนี่ยก็จะมีพลเมืองดีมาช่วยทางฝั่งคนเจ็บ
คู่กรณีเหมือนกับนี่นี่ เห็นชัดนะว่ามีมีด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
นี่นะคะแล้วเหมือนเขาย้อนกลับกันมาที่รถด้วยทางฝั่งรถที่ล้มอะเนาะ ครับ
โอ้โหแต่ตรงนี้มันก็ลื่นเลยนะคุณนะ

ตามต่อนะคะว่าทำไมคะแค่มองหน้ากัน

เราส่งคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับนางสาวจำปาอายุสี่สิบ
คนนี้เขาเห็นเหตุการณ์ เขาบอกว่าที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะเขานั่งจัดเตรียมข้าวของอยู่ในร้าน
เห็นเลยรถจักรยานยนต์มากันสองคันขี่มาเร็วตะโกนโหกเวกโวยวายด่ากันมาแต่ไกล
กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุซ้อนสามกันมาแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพในกล้องวงจรปิด
คนที่อยู่ท้ายสุดนะคะมีมีดเงื้อมือไปฟัน
จนรถเขาล้มแล้วเขาก็วิ่งหนีตายไปแล้วยังวิ่งตามเข้าไปแบบนี้นะคะ
ขับมอไซค์ไล่ตามกันมาจี้ตูดกันมาจะถึงกันอยู่แล้ว กี่คันพี่ตาม
สองคันแล้วก็เห็นมีเด็กนักเรียนใส่ชุดสีขาวตามตามมาอีก
ตอนแรกนึกว่ามันคุยกันแต่ที่ไหนได้เถียงกันไปเถียงกันมา
ด่ากัน
คุณผู้ชมคะนางสาวจำปาเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าตรงนี้มีวัยรุ่นไล่ฟันกันบ่อยมาก
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงกลางคืน
ก็เนี่ยค่ะเขาก็ได้แก่ภาวนานะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นคงจะไม่ตีมาในร้านของเขานะคะ

พ่อค้าขายพวงมาลัยใกล้กับที่เกิดเหตุเล่าให้ฟัง
ว่าวัยรุ่นที่ถูกไล่ฟันแล้วได้รับบาดเจ็บเนี่ย

แค่เป็นแผลถลอกเท่านั้นเอง
นายนัทธวุฒิคนที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคน
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป

เดี๋ยวลองฟังเสียงคนที่เขาเห็นเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
จะฟันเขาแต่ฟันไม่โดนฟันไปโดนรถ ใช่ อ๋อโดนรถ แล้วสองคนนั้นไปอยู่ตรงไหน วิ่งหนีเข้าช่องนี้ไปเลย เออ อ๋อ วิ่งหนีเลย ใช่วิ่งเข้าช่องนี้ไปเลย

อะไรไหมก็ถลอกนิดหน่อยถลอกนิดหน่อยอ๋อไม่ได้โดนฟันไม่โดนครับไม่โดนนะ

เจ็บด้วยความที่รถล้ม เป็นแผลถลอก น่าจะยังไม่ถูกฟัน ใช่ฮะ ครับ
แต่มิ้วขอแก้ชื่อสะพานหน่อยค่ะพอดีเหลือไปเห็นเห็นป้าย

วัดมะสงนะฮะ ใช่ป้ายชัดเลยวัดวัดมะสงสะพานวัดมะสงนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับในเอนามสมมุติเป็นคนขับรถแท็กซี่

เล่าให้ฟังว่าลูกชายขี่รถจักรยานยนต์ไปกับเพื่อนอายุสิบสี่
ฝั่งคู่กรณีมาไล่ทำร้ายสาเหตุคงเป็นเรื่องของการมองหน้า
ครับ แล้วไม่พอใจแค่นั้นเลยนะคะ
คือพ่อบอกว่ายืนยันจริงว่าก่อนหน้านี้ลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ลูกชายกับเพื่อนแค่ถลอกจริง
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลรักษาแล้วนะคะ
แต่ก็แจ้งความแล้วที่สพไซน้อย
เพื่อให้ตามตัวกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ลูกชายก็ยังหูยังกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
แต่พ่อบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มนะ
เพราะว่ากลัวว่ายายของของน้องเนี่ย
ก็คือคุณแม่ของที่พ่อเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าป่วยหนักก็กลัวว่าจะรู้เรื่องแล้วอาการซุด
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีตามกฎหมายก็แล้วกันค่ะ